อีกเรื่องหนึ่งก็พูดถึงแล้วก็ติดตามกันมาต่อเนื่อง
ให้ไปทำร้ายร่างกายของเครือข่าย
ผู้ค้ายาผู้ส่งยาเขาก็เสียชีวิตคุณผู้ชม
ล่าสุดนี้นะคะมีคลิปตัวใหม่ออกมา
ล่าสุดคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยก็สามารถที่จะรู้ตัวแล้วนะว่า
เทพบุตรโซโล เป็น ใคร ใช่ คือ ใคร
นี่วันนี้พาดหัวตัวรองหนังสือพิมพ์แต่ดิฉันอยากรู้มากเลยนะ
คือพาดหัวว่ารู้ตัวเทพโซโลหัวหน้าแก๊งโหดเครือข่ายยานรก แต่
แต่ยังบอกชื่อไม่ได้
ตำรวจยังไม่ได้เปิดชื่อออกมานะ
แต่บอกว่าจ่อออกหมายจับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ก็เร่งรวบรวมหลักฐานเนี่ยนะ
คุณผู้ชมคลิปเนี่ยนะคะมีเผยแพร่ออกมาต้องเบลอแบบนี้ค่ะ

บอกว่าเป็นคนที่สมัครเข้ามาทำงานให้เทพบุตรโซโลเนี่ยเพื่อไป
ทวงหนี้คนที่อยู่ในแก๊งเดียวกันในเครือขายยาเสพติดเหมือนกัน

ใช่ค่ะแล้วก็มีคนไปผูกโยงว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดมันทุกเม็ดไหม

แต่อันนี้อันนี้คือล่าสุดเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะเป็นการเผยแพร่อีกคลิปหนึ่งนะคะที่
นายอัธพลชัยสอนหรืออาร์ตไลน์เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีฆ่าในเรสนี่แหละ
เขาไปทำร้ายร่างกายเครือขายยาบ้าที่เบี้ยวการจ่ายค่ายาบ้านี้นะคะ
จนเกือบปางตายซึ่งเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่เก้ามกรา
แล้ววันที่สิบสี่เนี่ยอาร์ตไลน์เขาก็ไปทำร้ายในเรสเนี่ยใช่ไหมคะ

จนเสียชีวิตค่ะสนามฟุตบอลโรงเรียน นี่อาร์ตไลน์ทำไมเขาถึงชื่ออาร์ตไลน์
เพราะว่าสักลายเต็มตัวก็เลยเป็นที่มาของฉายา
เป็นคลิปที่กลุ่มในอาร์ตไลน์ได้รุมทำร้ายชายไม่ทราบ
อายุประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี เพราะในอาร์ตไลน์เนี่ยได้รับการว่าจ้างจากเทพโซโลให้ทำร้ายผู้เบี้ยวจ่ายค่ายา
เขาก็เลยออกอุบายนัดเป้าหมายให้มาพบแต่พอถึงเวลานัดมีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยสองคนนะคะ
ก็เลยรุมทำร้ายขี่รถจักรยานยนต์เพราะคิดว่านี่แหละเป้าหมาย แต่ก็มีคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนซ้อนท้ายวิ่งหนีไป
และเป้าหมายที่ที่ถูกต้องคือคนที่หนีไปนั่นแหละ ไม่ใช่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่โดนรุมยำเนี่ยไม่ใช่
ผิดตัวแล้วนะคะส่วนเรื่องของความคืบหน้าในการติดตามตัวผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อเทพบุตรโซโลที่ว่านี้นะคะ
พลตำรวจตรีไพโรธกุจิรพันธ์ผู้บังคับ